ต้องยกฉายานี้ให้เลย

ก่อนหน้านี้คุณแม่ของเธอประสบอุบัติเหตุค่ะ
เราก็เห็นเธอดูแลอยู่ไม่ห่างเลยนะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่คุณแม่ประสบปฏิเหตุ

คือคุณแม่ของเธอเนี่ยได้ออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้นะคะ

ตอนนี้อาการของคุณแม่โดยรวมดีขึ้นแล้ว

ที่คอยส่งกำลังใจมาให้กับครอบครัวของเธอด้วยค่ะ
กังวลค่ะถึงแม่จะมีอาการเหมือนเด็กหรืองอแงหรือหรืออะไรมันเป็นเรื่องปกติสมองซ้ายยังยังบวมอยู่แล้วยังมีน้ำอยู่แต่ว่า
คุณหมอบอกว่ามันจะค่อยๆหายไปสำหรับคู่กรณีก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเสมอแต่ในในส่วนที่กฎหมายสามกระทงที่ท่านไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ก็คือแต่ในส่วนของการฟ้องร้องที่จะเอาเงินมารักษาพยาบาลนี้หญิงไม่ไม่เรียกร้องคือหญิงอะ

คุณต้องบอกว่าปฏิหารเกิดขึ้นจริงกับครอบครัวของเธอ

เนี่ยสังเกตกันดูนะคะหญิงลีก็เลยเผยว่า
จริงแล้วเป็นเพราะว่าทานยาค่ะ

ทำให้เธอเครียดแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอ
ส่งผลให้ร่างกายเกิดความผิดปกติ
แขนขาชาแล้วก็อ่อนแรง
แต่เจ้าตัวก็มีสปีริตเต็มร้อยค่ะคุณผู้ชม

อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขาหญิงต้องยกเอามือยกขาตัวเองเวลาขึ้นบันได
ซึ่งหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร
กำลังที่จะรักษาอย่างเต็มที่
ซึ่งก็บังเอิญกับที่คุณแม่ประสบปฏิเหตุ
แล้วก็เลยอยู่ในภาวะนอนไม่หลับเป็นสิบสิบวันเลยนะคะ
เบื้องต้นไปหามาแล้วสองสามวันที่แล้วนะคะ

อาจจะเป็นเพราะว่านอนไม่หลับแล้วก็สมองตีบตันหรือเปล่า
หรืออะไรหญิงก็ยังไม่เช็คแต่วันนี้จะเช็คจริง
ใบหน้าของเธอเห็นชัดเลยนะว่าบวมแล้วก็เปลี่ยนไปมากอะ
ตอนนี้คุณแม่ปฏิหารเกิดขึ้นแล้วกับคุณแม่ของหญิงลีแล้ว
ให้หญิงลีดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองต่อไปเนาะ
จริงอาการคล้ายกับซอจียอนเหมือนกันนะ
ที่เธอเครียดแล้วก็มีอาการตัวบวม
อาการคล้ายกันน่าจะมาจากความเครียดนี่แหละนะคุณนะ
พักผ่อนให้เพียงพอนะคะเป็นกำลังใจให้